บางคนอาจจะสลึมสลือแต่พวกเรา

สดชื่นนะสดชื่นเพราะอะไร

รางวัลครับฟังดีเลยคาราบาลเขาแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลเขาแจกทุกเดือนนะ
อย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมจะเป็นตกแต่งสไตล์เขียวแดง สไตล์ คาราบาว อ่า สไตล์คารา บาว
อันนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยร้อยรางวัลครับรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทแต่ถ้าอยากได้ทำไงอะ
ทำไงท่องตามพี่เบิร์ดดอมท่องตามน้ำแข็ง เขียนบีบส่ง เขียนบีบส่งง่ายนิดเดียว
ใช่ค่ะมาดูที่เขียนก่อนไหมล่ะที่เขียนเนี่ยต้องแยกกันก่อนนะ
คาราบาลแดงเขียนอย่างหนึ่ง คันโซคูณสองเขียนอย่างหนึ่ง งั้นเอาคาราบาวแดงก่อนละกันคุณผู้ชม ครับ อืม
เอาเศษกระดาษมาแล้วถ้าเกิดว่าดื่มคาราบาลแดงหมดขวดปั๊บเนี่ยเขียนลงในกระดาษ
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ชื่อนามสกุลนะอะอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลแล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปด้วย
พับกระดาษเล็กๆใส่ไปใต้ฝาคาราบาวแดงแล้วก็บีบอันนี้สำหรับคาราบาวแดงส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคันโซคูณสองเนี่ยค่ะ
เอากระดาษมาเขียนด้วยลายมือเหมือนกันเขียนคำเดียวเลยตับแล้วก็ชื่อนามสกุลตามด้วยเบอร์โทรพับใส่ฝาบีบ
ทีนี้ขั้นตอนการเอาไปส่ง เวลาจะเอาไปส่งเนี่ยไปส่งได้เลยนะคะ ที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์จะส่งไปรษณีย์ทางนี้ก็ได้
ฟังวิธีฟังกติกาไปแล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าเขาแจกอะไรบ้างนะคุณผู้ชม
ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลทุกเดือนครับสำหรับทอง
อันนี้รวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาท
คุณผู้ชมต้องรีบส่งนะเพราะว่าใกล้จะประกาศผลผู้โชคดี
คนแรกที่จะได้มอไซค์กันแล้ว ยี่สิบแปด เมษายนนี้เราจะได้เห็นคนแรกกันแล้วครับ
ที่ได้มอไซค์ไปในรายการตลอดข่าวนี่เขาจะไปแจ้งกันในตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและยังสามารถส่งกันมาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ต้องบอกเลยส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าอยากเติมความสดชื่นให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ ต้องคาราบาวแดง
รสชาติอร่อยราคาสิบบาทเท่าเดิมไม่เพิ่มราคาค่ะ
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่อย่างคันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่น มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันด้วยนะคะ
อย่าลืมคันโซคูณสองอร่อยสดชื่น
แล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านนะคะมาเติมความสดชื่น
แล้วจะได้สดชื่นเหมือนพวกเราสามคน ค่ะ ใช่แล้ว ครับ
พี่ได้ลองคาราบาลแดงเอาไปปั่น ลองดู เออ

พี่เบิร์ตปั่นอย่างเดียวไม่พอน้ำแข็งใส่พวกเยลลี่ไปหน่อยหนึ่ง